ดูที่แรกกันหน่อยที่กระบี่คุณผู้ชมในช่วงนี้ถึงแม้ว่าทางเหนือจะหนาว
แต่ว่าภาคใต้กลับเป็นเรื่องของมรสุม
ฟ้าฝนเข้ามาเมื่อคืนนี้ที่โรงพยาบาลปลายพญาจู่
มีน้ำป่าไหลหลากเข้าไปท่วมถึงโรงพยาบาลโอ้โหเล่นกัน
ละหมานต้องรีบเก็บข้าวของขนย้ายเพื่อหนีน้ำ
ไปดูภาพเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมน้ำไหลไปแบบนี้เลยค่ะโอ้โห
กลายเป็นช่องทางน้ำผ่านไหลเข้าไปแบบเยอะแล้วก็แรงขนาดนี้เลย
ประมาณสามทุ่มนะฮะน้ำป่าหลากแบบทุกคนไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะครับ

เป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอปลายพญาที่กระบี่

แล้วก็นำอุปกรณ์ทางการแพทย์ออกไป
ในจุดที่ปลอดภัยเคลื่อนย้าย

ออกไปจอดที่บริเวณด้านนอกที่น้ำไม่ท่วม
แล้วก็ตอนนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือน้ำไม่ได้ท่วมจุดที่มีผู้ป่วย
ของผู้ป่วยมันแค่ท่วมที่บริเวณด้านนอกนะครับ
น้ำป่าที่เกิดขึ้นนะครับมันมาจากเทือกเขางาม
เทือกเขางามอยู่ใกล้แล้วก็ไหลลงคลอง
แล้วก็มีครองยากับครองบางหล่นนะฮะ
ทีนี้เนี่ยพอน้ำมันเยอะมันก็ล้นตลิ่ง
ล้นตลิ่งเข้ามามันก็ไหลต่อไปในพื้นที่ที่ต่ำกว่า
ก็คือทางด้านของเขตเทศบาลตำบลปลายพญา
ถนนหนทางเส้นทางอ่าวลึกพระแสงน้ำท่วม สี่สิบถึงห้าสิบ เซน

แล้วก็ประกอบกับเมื่อคืนน้ำทะเลหนุนสูงพอดี
โอ้โหทีนี้มันก็ท่วมอยู่สามชั่วโมง
ต้องรอให้น้ำทะเลมันค่อยลดลงไป
แล้วก็น้ำถึงจะลดลงตามไปนะครับ

ตำบลเขาเคนอำเภอปลายพญาก็ต้องอบพยพ
ผู้สูงอายุเด็กผู้ป่วยต่างออกไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
เป็นการชั่วคราวเนื่องจากว่าก็ไม่มั่นใจนะ
ว่ามันจะมาอีกไหมน้ำจะท่วมอีกไหม
ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้มา
คือล่าสุดปีห้าสี่มันก็รอบสิบปีนะที่เป็นแบบนี้
ตอนนี้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็กำลังเร่งเข้าไป
ให้การช่วยเหลือแล้วก็สำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น
ให้กับชาวบ้านต่อไปนะฮะ
จากที่คุณทัศนัยบอกไปนะคะว่าเมื่อช่วงเมื่อวานนี้
เป็นวันที่น้ำทะเลหนุนสูงที่สุดในรอบห้าสิบปี
กระบี่จุดนั้นตรวจสอบไปแล้วที่ปลายพระยา
ตรวจสอบกันต่อที่ริมถนนอุตรกิจค่ะ
บริเวณหน้าศูนย์จราจรสพเมืองกระบี่
กลายเป็นทะเลย่อมกลายเป็นคลองเลยนะคะ
ตรวจสอบเมื่อช่วงห้าทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
น้ำเอ่อล้นตลิ่งท่วมถนนหลายสายนะคะในเขตเทศบาลเมืองกระบี่
เป็นปรากฏการณ์ที่ชาวบ้านแตกตื่นค่ะ
เพราะไม่เคยพบว่ามีน้ำทะเลหนุนสูงขนาดนี้มาก่อน
กระทั่งเวลาผ่านไปนะคะสูงสุดคือตอนเที่ยงคืนครึ่ง
เจ้าหน้าที่เทศบาลค่ะเริ่มเปิดเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำกลับลงทะเล
ส่วนที่สตูนค่ะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่คือตอนนี้นะคะ
คำว่าน้ำหนุนน้ำหนุนจุดไหน
จุดที่เป็นบริเวณที่มีทะเลล้อมรอบอะค่ะ

ชาวบ้านหาดทรายยาวหมู่ที่สองในอำเภอเมืองสตูนค่ะ
เร่งนำทรายใส่กระสอบไปวางแนวป้องกันน้ำท่วมเข้าบ้าน
รับมือปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนสูงในรอบ ห้าสิบ ปี
หลังจากเกิดน้ำหนุนสูงเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
มากกว่าสามสิบหลังคาเรือน
นายเอกรัฐหลีเซ็นผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่เลยค่ะ

เอารถแบ็คโฮลไปขุดเปิดทางน้ำ
เพื่อให้ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว

ส่วนภาครัฐก็ช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
พังงาน้ำทะเลหนุนสูงเช่นเดียวกัน

ฟาร์มเลี้ยงไก่ชื่อว่าไซทองฟาร์มค่ะ
ไก่จมน้ำตายไปห้าพันตัวค่ะ โอ้โห

อุดมไซทองเจ้าของฟาร์มเล่าว่าอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดจนห้าสิบปีแล้วเนี่ย
ยังไม่เคยเห็นน้ำทะเลหนุนสูงเหมือนครั้งนี้ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนน้ำหลากล้นจากคลอง
ท่วมคอกที่เลี้ยงไก่เอาไว้คนงานก็ช่วยกันน้ำแต่น้ำมาเร็วมากค่ะ
กั้นได้แค่สี่คอกส่วนอีกสี่คอกไก่จมน้ำตายหมดเลย
รวมประมาณห้าพันตัวโอ้โหความเสียหายที่ฟาร์มไก่
ฟาร์มนี้ฟาร์มเดียวห้าแสนบาทค่ะ
ยังคงต้องเตรียมรับมือไปอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ
สำหรับเหตุการณ์น้ำทะเลหนุนสูงค่ะ